ต่อนะคะที่เมื่อวานเล่าไปเหตุการณ์ที่เพชรบูรณ์นะคะที่มีน้องทะเลาะกับพี่เป็นพี่น้องกันแท้ๆพี่ชายกับน้องชายนะคะแล้วน้องเนี่ยปรากฏว่าจะเอาปืนยิงพี่ค่ะแม่เข้ามาห้ามกลายเป็นว่ากระสุนมันเข้ากลางอกแม่แล้วแม่ก็เสียชีวิตผู้ก่อเหตุก็หนีไปนะคะแต่ว่าหนีไปพร้อมปืนและกระสุนปืนด้วย พยายามที่จะประกาศเสียงตามสายในอืม
ลูกสาวของผู้ก่อเหตุมาตะโกนเรียกให้มอบตัวเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันหน่อยว่าตกลงแล้วได้ตัวผู้ก่อเหตุหรือยังเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำ
ตุลาคมที่ตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะนายพรหมพิทักษ์แก้วเงาทะเลาะกับพี่ชาย
ใช้ปืนไทยประดิษฐ์นะคะจะยิงใส่พี่ชายแต่กระสุนด้าน บรรจุกระสุนใหม่
พี่ชายวิ่งไปหลบในห้องน้ำแม่ค่ะนางประจวบหวานฉ่ำมาห้าม
แล้วแม่ก็พูดว่าจะยิงพี่ทำไมเป็นพี่น้องกันแน่จริงยิงแม่เลย
ฆ่ายกครัวไปเลยจะได้หมดเวรหมดกรรมเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่ง
พี่ชายวิ่งออกมาจากห้องน้ำเห็นแม่ถูกยิงเข้าที่อกนอนเสียชีวิต
น้องชายที่เป็นมือยิงนู่นหนีขึ้นเขาหลังบ้านไป
พร้อมปืนที่ใช้ก่อเหตุและมีกระสุนปืนอยู่ด้วยค่ะ
ตำรวจก็พยายามออกติดตามตัวล้อมเขาหลังบ้าน
กดดันให้ผู้ก่อเหตุมอบตัว
ทีมข่าวของเราได้คุยกับลูกสาวของผู้ก่อเหตุ
ลูกสาวบอกว่าเมื่อคืนนี้ก็เอาโทรศัพท์ของพ่อที่ทิ้งไว้
วางไว้ที่บ้านพร้อมสายชาร์จเส้นใหม่
เขียนข้อความใส่กระดาษว่า
พ่อกลับมาหาหนูนะหนูรักพ่อนะ
พ่อจะปลอดภัยพ่อโทรหาหนูนะ

ผู้ก่อเหตุแชทหาลูกสาวจริงค่ะครับแล้วก็พูดตัดเพราะว่าจะมอบตัวไปทำไม
แม่ก็ตายแล้วเดี๋ยวก็จะตามแม่ไป
แล้วบอกด้วยว่าตอนที่คิดสั้นครั้งก่อนไม่น่าช่วยเอาไว้เลย
ไม่อย่างนั้นคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ผู้ก่อเหตุเคยพยายามจะฆ่าตัวตายไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ช่วยเอาไว้ได้
เขาก็เลยตัดเพาะกับลูกสาวตัวเองแบบนี้

ล่าสุดโทรมาขอยืมเงินห้าหมื่นจะถ่ายถอนบ้าน
แต่มีไม่พอก็ช่วยไปบ้างบางส่วน
ก็พยายามเกลี้ยกล่อมพ่อทุกวิถีทางประกาศเสียงทางตามสายทางโทรศัพท์ตามอะไร
หวังว่าพ่อจะมอบตัวเพราะกลัวว่าพ่อจะคิดสั้นอีกรอบ
เหมือนเขาจะคิดสั้นประมาณนั้น
เหมือนว่าอยากตามแม่ไปเชียร์แม่ไปแล้ว
อย่างนั้นค่ะหนูก็กลัวกังวลค่ะ
ก็อยากให้เขากลับมา
อย่างน้อยเขาก็ยังเหลือหนูอยู่ ถ้าหนูเสียเขาไปอีกคน
หนูก็ไม่เหลือใคร
ตำรวจก็ยังระดมกำลังติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
สวนมะม่วงไร่ถั่วไร่ข้าวโพดไร่มันสัมปะหลังป่าหลังบ้าน
โดรนขึ้นบินสำรวจเลยค่ะ
เมื่อช่วงเย็นลูกสาวก็นำอาหารนำน้ำไปแขวนเอาไว้ตามต้นไม้ในจุดต่าง
แล้วก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมพ่อผ่านโทรโขงให้พ่อมอบตัว
ก็มีนายสมบูรณ์ขวัญยืนหรือลุงบุญอายุหกสิบ
คนที่ผู้ก่อเหตุและชาวบ้านในพื้นที่เคารพนับถือก็พยายามจะมาช่วยเกลี้ยกล่อม
เป็นคนกลางจะพาผู้ก่อเหตุมามอบตัว
ลุงบุญบอกว่าก็พยายามติดต่อผู้ก่อเหตุแต่ติดต่อไม่ได้ ว่า
แต่เมื่อคืนนี้ผู้ก่อเหตุเหมือนกับแอบกลับมาบ้านนะคะ
มีร่องรอยกินไข่ต้ม มีการนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปติดตัวไปสองห่อ
แล้วก็เนี่ยนะคะก็พยายามตามหาตามจุดที่ชาวบ้านเขาบอกเห็นตรงนั้นเห็นตรงนี้ให้เบาะแสค่ะ
ก็ยังไม่เจอ คือทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้กังวลใจว่าผู้ก่อเหตุจะคิดสั้นฆ่าตัวตายหรือเปล่า
กลัวว่ามันจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเลยอะค่ะตอนนี้
มันเป็นความผิดพลาดในการที่มันแสงมันไม่พอด้วย
ผมดูสังเกตในห้องแล้วมันมืด มันมีแสงแค่หลอดไฟ ยี่สิบ วัตต์อยู่หลอดเดียว
มันเป็นความผิดพลาดที่เขาจังหวะเขาเปลี่ยนลูกอะครับเปลี่ยนลูกปืนอะมัน
แล้วอีกคนนึงมาเขาอาจจะไม่ระวังมันเป็นลักษณะความผิดพลาด
เขาไม่ได้ตั้งใจกระทำเราก็อยากให้มอบตัว
เพราะว่า ถ้ามอบตัวแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราจะพาไปขอคำมาแม่เขา

ในเรื่องการขอคำมานี่เราเตรียมพวกดอกไม้ทูบเทียนอะไรไว้เขาแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้เขามอบตัวครับ
เพราะว่าหนักจะได้เป็นเบาเพราะว่าเขาไม่เป็นคนที่ชั่วมาตลอด

คือผู้ก่อเหตุเป็นลูกชายคนเล็กของบ้านนะคะ
ทีนี้พี่ชายคนโตกับคนกลางและญาติญาติ
ก็ได้มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ที่คุณแม่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
นายชำนาญลูกชายคนโตที่ทะเลาะกับผู้ก่อเหตุ
พูดทั้งน้ำตาเลยว่ารักน้องชายมากนะ
อยากให้น้องชายมอบตัวแล้วก็มากราบขอขมาศพแม่เป็นครั้งสุดท้าย
ล่าสุดค่ะมีรายงานว่าตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
ก็จะนำตัวไปดำเนินคดีข้อหาฆ่าบุพการีนะคะ นี่คือผู้ก่อเหตุนะคะครับ